คุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อวานนี้ก็มีเวทีเกิดขึ้น
เรื่องของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลหรือว่ากรท
เขามีเวทีการรับฟังความคิดเห็นนะครับ
กับเรื่องของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูลสองฉบับนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้คุณสมชัยศรีสุธิยากร
ก็มีการโต้กันไปโต้กันมา
บางคนก็บอกว่าเขาไม่ได้เข้าข่ายต้องพ้นจากตำแหน่ง
เพราะว่ามีการกำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูล

เรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไร

ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษหน่อย

เพราะว่าเมื่อมีการปฏิวัติรัฐประหาร
แล้วจะมีการร่างรัฐมนูลใหม่

การเมืองหลังจากที่มีรัฐมนูลใหม่
จะไม่เหมือนการเมืองที่ผ่านมา
จะมีการปฏิรูปการเมืองกันขนาดใหญ่

ขนานใหญ่ก็คือว่า ปฏิรูปนักการเมือง
การปฏิรูปนักการเมืองขั้นแรกก็คือ
ทำยังไงที่จะกลั่นกรองไม่ให้คนทุจริตการเลือกตั้ง

ทำยังไงให้ได้คนดีเข้ามาอยู่ในวงการเมือง
พอหลังจากนั้นการจะลงโทษคนที่ทำผิดทางการเมือง
จะเอากันให้หนักยังไงเพื่อให้มีการเข็ดหลาบ

ฉะนั้นพอมีทิศทางอย่างนี้
กกต ก็ต้องมีความสำคัญสิครับ
เพราะกกตมีหน้าที่จัดการเลือกตั้ง
กลั่นกรองเอาคนที่จะเข้ามาวงการเมือง

ฉะนั้นเรื่องของกกตจึงมีความสำคัญ
แล้ว มาถึงช่วงนี้เขากำลังออกกฎหมายลูก
แล้วที่โต้เถียงขนาดนี้ก็คือว่า
ตกลง คุณสมบัติของกกตชุดเก่า
ที่มาโดยรัฐมนูลเก่าเนี่ย

สัญหาใหม่เพิ่มมาอีกสองคน
ทำงานไปต่อจนกระทั่งครบเทอมอีกเจ็ดปี
โอ้โหอยู่กันทีหนึ่งสิบปี
หรือเขียนบทเฉพาะการว่า

เธอทั้งห้าคนนี่ขอเชิญกลับบ้าน
บ้านใครบ้านมันเขาสัญหาใหม่มาเจ็ดคน

แต่ที่สำคัญที่เถียงกันมากก็คือว่า
คุณสมบัติ ของกกตชุดปัจจุบันเนี่ย
ที่มาตามรัฐธรรมนูญฉบับเก่า
ไม่เข้มเหมือนกับคุณสมบัติกกต.
ที่จะเกิดขึ้นตามรัฐมนูลฉบับใหม่
ฉะนั้นคนที่มาโดยรัฐมนูลเก่า

นี่คือโจทย์ประเด็นเถียงกันอยู่เนี่ย
อาจารย์สมชัยบอกไม่แฟร์สิ

เมื่อวานนี้ก็นำเสนอเรื่องนี้
แล้ว อาจารย์มีชัยก็ออกมาตอบโต้
อาจารย์สมชัย ว่าคล้ายๆกับว่าไปว่า
กรรมการร่างฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อฟุ้งซ่าน

ทั้งหมดนี้หลังจากกฎหมายลูกออกมาแล้วเนี่ย
จะให้มีคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมา

ว่าคนที่มาโดยรัฐมนูลเก่า

อาจารย์สมชัยก็ตอบโต้ว่า
คนที่เกิดก่อนอายุมากกว่า

นี่ เล่นกันถึงขั้นนี้แล้วนะครับ

คุณสมบัติจะตามรัฐมนูลเก่า

แต่ถามว่าคุณสมบัติของกรกต.
ไม่ว่าจะมาโดยรัฐมนูลเก่า

ระดับรองอธิการบดี

คุณสมบัติที่เราต้องการมากที่สุดคือ
คนที่มีความเป็นกลางทางการเมือง

ไม่มีคุณวุฒิไม่มีใบรับรองมาจากไหนซะด้วยนะครับ

ต่อให้มีตำแหน่งสำคัญมาในอดีต

ถ้าไม่มีกลางเป็นกลางทางการเมือง

เลือกจับปิดเอาเฉพาะอีกฝั่งหนึ่ง

ฉะนั้นแทนที่จะไปมุ่งเอาเรื่องคุณสมบัติ
ว่าจบการศึกษาระดับไหนเคยมีตำแหน่งอะไรมาก่อนเนี่ย
หน้าที่จะ ให้ความสำคัญกับการคัดเลือกคนที่มีความเป็นกลางทางการเมือง

บางคนเนี่ยก่อนเป็นดูเหมือนเป็นกลาง
แต่พอไปเป็นแล้วไม่เป็นกลาง
บางคนดูเหมือนซื่อสัตว์สุจริต

แต่พอมีโอกาสก็ไม่ได้ซื่อสัตว์สุจริต

ฉะนั้นที่เถียงกันอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ประเด็นใหญ่
ประเด็นใหญ่คือทำยังไงที่จะกลั่นกรอง
เอาคนที่มีความเป็นกลางสุจริตยุติธรรม
มานั่งเป็นกกให้ได้ทั้งเจ็ดคน
นั่นแหละ สำคัญที่สุด
นั่นแหละจะเป็นประตูนำไปสู่ความสงบเรียบร้อยในการเลือกตั้ง
การประท้วงทั้งหลายจะไม่เกิดขึ้น
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเหมือนในอดีตตั้งแต่ผ่านมา ก็ยุ่งอีก
ไม่มีประโยชน์ที่จะมาที่จะมา บังคับคุณสมบัติให้เข้มขึ้น

เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีคลิปคลิปหนึ่งที่เผยแพร่กันอยู่ในโลกออนไลน์
แล้วเขาก็ส่งมาให้ผมด้วย
เป็นคลิปที่จัดขึ้นทำขึ้นโดยชาวต่างประเทศครับ
ความยาวเนี่ยประมาณสามนาที
ภาษาที่เขาบรรยายเนี่ยเป็นภาษาต่างประเทศ
แต่เขาก็แปลภาษาไทยกำกับไว้ด้วย
ภาษาไทยที่กำกับไว้เนี่ยตัวเล็กหน่อย

แต่ว่าผม ผมจะอ่านตามให้
เพื่อท่านที่มองจอไม่เห็นจะได้รู้ว่า
ชาวต่างประเทศ เขาทำคลิปชุดนี้
เรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา

เขาเปรียบเทียบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นซุปเปอร์แมนครับ
เอาปล่อยเราเอาคลิปมาดูสิครับ
นี่ ซุปเปอร์แมนคือฮีโร่คนโปรดของผม
ผมเชื่อว่าซุปเปอร์แมนคือสัญลักษณ์ของความดีความงามทั้งหมด บนโลกนี้
ชายผู้มีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น
ชายผู้ยอมเผชิญหน้ากับอันตรายเพื่อช่วยเด็กสาวคนหนึ่ง
แต่ผมไม่เคยเชื่อว่าจะมีคนที่ดี

ซุปเปอร์แมนมันก็แค่นิยาย
จนกระทั่งผมได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง
ชายที่ยิ่งใหญ่กว่าซุปเปอร์แมน
ชายที่ใช้ชีวิตของตนเองเพื่อคนอื่นอย่างแท้จริง
หัวใจของผู้ชายคนนี้เต้นเพื่อคนของเขา
และชายคนนั้นก็ไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรเลย
ชายคนนี้คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ลองจินตนาการดูสิ ถ้าได้คุณ
ถ้าคุณได้เป็นพระราชาคุณจะยอมทิ้งชีวิตอันหรูหรา
ทิ้งความสบายมาช่วยประชาชนเป็นเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีไหม
พระองค์ทรงงานอย่างยากลำบากเพื่อความสุขของปวงประชา

ว่าจะทรงประชวรหรือทรงเหนื่อยยากเพียงใด ความสุขของประชาชนคนไทยจะม
พระองค์คือชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมได้รู้จัก
ผมหวังว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้รู้ว่า
ซุปเปอร์แมนเป็นฮีโร่ ไม่ใช่คนที่มีพลังวิเศษมากมายมหาศาล
แต่เป็นคนที่มีหัวใจที่แสนวิเศษ
ผมอาจจะไม่ได้มาจากประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
แต่ผมภูมิใจและพูดได้เต็มปากว่า
ผมอยู่ในประเทศนี้กับพระราชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
และนี่คือคลิปบทนี้ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดกลอนบทนี้ครับ
ไม่ได้เป็นซุปเปอร์แมนในนิยาย
ไม่สามารถบินได้ไปทุกที่
แต่พระบาทย่างไปทั่วปัตตะพี
ซุปเปอร์แมนที่มีลมหายใจ
ไม่มีเสียงปรบมือในตอนจบ
มีแต่ก้มกราบพระศพแล้วร้องไห้
ซุปเปอร์แมนช่วยมนุษย์เป็นรายราย
แต่พระองค์ช่วยไทยได้ทั้งแผ่นดิน

โปรดติดตามตอนต่อไป